ผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่โลกออนไลน์เขากำลังแชร์กันนะฮะ
เป็นคลิปเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ

จักรยานยนต์ฟาสแปดแรงทะลุรั้วมหาวิทยาลัย
เดี๋ยวท่านรอดูว่าจะฟาสแปดยังไง

โอ้โห พุ่งใส่ไปเลยนะครับ ค่ะ
แล้วก็ไปต่อ เออไม่ล้มด้วยเนอะ ไม่เจ็บด้วยเนอะ ไปต่อ

เผยเห็นวินาทีที่รถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะครับ
พุ่งชนประตูรั้วเหล็กนะรั้ว

ไปจากกล้องนะครับ ก็ถูกแชร์อยู่ในโลกออนไลน์โดย เฟซบุ๊ก รายหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็แชร์ต่อไปเป็นจำนวนมาก
คนที่เห็นก็สงสัยว่าเออรอดไปได้ยังไงหายไปไหน
และเขาเป็นใครนะครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะครับ
พบว่าเกิดขึ้นเมื่อเที่ยงคืนยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ ภาพที่เห็นมาจากกล้องวงจรปิด
หน้าร้านสะดวกซื้อในมหาวิทยาลัยรัชพัฒน์เลยจับภาพชายสองคนขี่จักรยานยนต์
ชนประตูรั้วเหล็กทะลุหายไปประตูรั้วเกิดความเสียหายส่วนจักรยานยนต์
หลังจากชนประตูรั้วแล้วก็หายไปในความมืดตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
แล้วก็เป็นตายร้ายดียังไง แล้วก็พบว่าวันเวลาที่เกิดเรื่องนั้นภายในมหาวิทยาลัยนั้นมีการจัดงานเลี้ยงของตำรวจนะฮะ ค่ะ
ก็เลยคาดว่าจะเป็นตำรวจที่มาร่วมงานเลี้ยงหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นใครก็ไม่รู้
เอาเป็นว่านี่ไปเลยฮะ เขาจะรู้ตัวไหมว่าเขาขี่รถชนประตูรั้วเหล็ก
อาจจะชาไม่ทันรู้สึกตัวแล้วก็ไปเลยดีกว่า
แต่มันชาเพราะอะไรเพราะว่าเมาหรือว่า ไม่รู้ไง
ประตูรั้วเหล็ก ประหลาด